ดูเรื่องคดีของคุณตังโมกันหน่อยค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยสสคนหนึ่งที่เราเห็นว่าทำหน้าที่ต่อเนื่องคือใครคะ

ใช่ค่ะคุณเต้มงคลกิจทำแบบไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนไม่ได้พักเลย
แต่ล่าสุดพอละ อืม
หยุดแล้ว ประกาศออกมาแบบนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะ
ว่าหลังจากนี้ขอยุติการค้นหาความจริงเรื่องคุณตังโม
แต่เขามีห้อยท้ายไว้หน่อยนะว่ายุติชั่วคราว
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
นี่ค่ะก็โพสต์ข้อความเอาไว้ยาวเลยนะคะ
ซึ่งโพสต์ระบุเอาไว้ว่าจบหน้าที่ชั่วคราว
จะเปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรม
จากกระบวนการยุติธรรมพักไทยศรีวิลัยเร็วนี้
รับทุกเรื่องของประชาชน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด

คุณเต้เขาบอกว่าผมได้ทำหน้าที่ผู้แทน
และภาคประชาสังคมมาพอสมควรแล้ว
ได้มอบพยานหลักฐานไปประกอบข้อสังเกตต่างแห่งคดี
พร้อมเป็นพยานในคดีที่จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและยุติธรรมต่อน้องแตงโม
ครอบครัว เอฟซี และประชาชนคนไทยทุกคน

ต่อไปเนี่ยคงเป็นหน้าที่ของตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตามกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงกับคดีนี้
จะต้องตอบสังคมให้ได้ในทุกประเด็นให้สิ้นกระแสสงสัย
นำคนกระทำความผิดมาลงโทษให้ได้ตามความจริง
ส่วนผมสสเต้บอกว่า
จะไปทำหน้าที่ผู้แทนของประชาชนตามเดิม

นำปัญหาสู่การแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม
เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็ประชาชนต่อไป

จนประชาชนทนไม่ไหวประชาชนเสื่อมศรัทธา

พร้อมจะกลับเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิด

นี่ค่ะนี่คือล่าสุดที่สสเต้มีการโพสต์เอาไว้นะ

หลังจากที่ไปที่สพเมืองนนทบุรี
เอาหลักฐานคือคลิปที่บอกว่าขอนไม้มีชีวิต

แล้วเมื่อวานนี้ลุงนิตที่บอกว่าเป็นคนพายเรือหาปลา

ก็ไปที่สพเมืองนนท์ด้วยเหมือนกัน
ทีนี้มันมีช็อตที่ทั้งคู่ได้เจอหน้ากัน

ไม่ใช่คนหาปลาที่พายเรือวันนั้น

ทำให้ลุงนิตเดินออกจากวงสัมภาษณ์ไปเลย

ว่าเอ๊ะแล้วหลังจากนี้จะยังไงต่อ

สสเต้โพสต์เอาไว้แบบนี้
บอกว่าลุงนิตผมขอโทษนะ
ถ้าผมทำให้ประชาชนเข้าใจลุงผิด
ผมไม่มีเจตนา

ผมไม่โกรธเพราะลุงนิดเนี่ยคือประชาชน

เมื่อวานนี้นักข่าวก็ถามลุงนิดไปเหมือนกันว่า
ตอนนี้ลุงนิดได้รับผลกระทบมากขนาดนี้นี่
จะยังไงต่อคือคนด่าลุงนิดกันเยอะมาก
ว่าทำไมไม่มีน้ำใจใจดำไม่ช่วย

ลุงนิตบอกว่าคงจะต้องมีการฟ้องร้อง

บอกว่าก็ถ้าเกิดว่าจะดำเนินคดีกับผม

อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ทางสสเต้

ที่ถูกแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย

ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเป็น

ที่ไปร่วมกันค้นหาหลักฐานในคดีคุณแตงโม

สสเต้ขอลดบทบาทตัวเองลงมาก่อนช่วงนี้

ยังให้ตนเองแล้วก็นายอัจฉริยะเมืองรัตนพงศ์นะครับ
ที่มีการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
เดินหน้าหารักฐานหาความจริงกันต่อ
ยืนยันที่เลิกเนี่ยไม่ได้มีใครมาข่มขู่หรือกดดันนะ
ที่ให้ยุติหารักฐานเนี่ยนะฮะ

ทุกอย่างยังเหมือนเดิมกับท่านอัจฉริยะ ควบคู่กันต่อนะครับยังยังไม่มีการเลิกเลย คือตอนนี้สำหรับผม ไม่มีเลยนะไม่มีใครมาข่มขู่ไม่มีเลย
ของพี่เต้เนี่ยเท่าที่ทราบก็ก็ยังไม่มี
คุณสรุปคือฟังจากทนายกฤษณะแล้วเนี่ย
ทนายกฤษณะกับคุณอะไรนะ
ฉริยะคุณอัจฉริยะยังคงทำหน้าที่อยู่ถูกไหมใช่ครับ
แต่ว่าเรื่องของหน้าที่ของสสเต้ในการค้นหาความจริงเรื่องนี้
สสเต้จะยุติบทบาทของตัวเองก่อน ถูกต้อง
ทีนี้หลักฐานในคดีเราก็ถามทนายกฤษณะไปเหมือนกันนะคะ
บอกว่าตอนนี้ผมยังเปิดเผยไม่ได้เดี๋ยวผมขอให้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์กว่านี้ก่อน
ตอนนี้ทางทีมงานเองพยายามรวบรวมเอกสารพยานต่างอยู่
ส่วนการจะหากล้องวงจรปิดเนี่ยยังคงทำต่อนะ
จะได้เห็นมุมที่ชัดเจนในช่วงที่เกิดเหตุ
เพราะอะไรรู้ไหมตอนที่สสเต้มีการออกมาโพสต์เรื่องนี้
ตอนประมาณสักตอนนี้จะเที่ยงครึ่งใช่ไหมคะประมาณสักสิบโมงครึ่ง
สสเต้โพสต์เรื่องนี้มาว่าจะยุติบทบาทก็กังวลเหมือนกัน
นึกถึงไปเลยว่าเอ๊ะทนายกฤษณะจะยังไงล่ะ
เพราะว่าเขาก็จะมีส่วนหนึ่งที่มันเป็นเหมือนกับเป็นค่าจ้าง
ตามระเบียบพักเขาต้องให้กับทางทนายกฤษณะอยู่แล้ว

แต่นี่ทนายกฤษณะยืนยันแล้วค่ะว่าผมยังทำหน้าที่ต่อนะคะ
ก็ทำงานให้กับคุณเต้ต่อแล้วเนอะนะฮะทีนี้มี